แต่ผู้หญิงคนนี้ฉีดแล้วไม่สบายใจเลย
ไม่มีวัคซีนฉีดเข็มเปล่าเข้าไปแล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้น
มันวุ่นวายเพราะว่ามันเป็นเข็มใช้แล้วหรือเปล่าล่ะ

ฮะ เดินมาเลยครับโต๊ะที่สองครับ

มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่งเลยนั่งเลย โอ้เมื่อกี้นี่ฉีดไป ไม่ได้เปลี่ยนเข็ม มาครับสอง

แล้วเมื่อกี้ได้ยินเบาบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนเข็ม
โอ้โหเนี่ยฮะบอกเลยว่าเรื่องนี้ยุ่ง

ศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี

ก็เลยหันไปถามพยาบาลด้วยความตกใจ

แรกมันเข็มใหญ่พี่เลยเอาเข็มเล็กเปลี่ยนให้

พอถึงบ้านมาเปิดคลิปที่ถ่ายไว้ดู
ปรากฏว่าไม่ได้เปลี่ยนเข็มอะไร

แต่ในเข็มแรกไม่มีวัคซีน

ระหว่างฉีดเข้าไปเธอตั้งข้อสังเกตว่า

แล้วไอ้คนที่ฉีดเข้าไปคนแรกมันเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้คิดไปต่างนานาเธอคิดได้ฮะ
เป็นผมผมก็คิดนะครับ
รู้แบบนั้นแล้วเธอไปโรงพยาบาลจีเลย

แล้วไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพัก

ทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

แล้วก็พยายามติดต่อพยาบาลคนนั้นอยู่แล้วด้วย
แจ้งว่าเข็มนั้นไม่ใช่เข็มที่ฉีดไปแล้วนะ
ช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้นครับผลเลือดออกมาว่าปกติแต่
แต่เขาให้กินยาต้านไวรัส
ให้ครบ ยี่สิบแปด วันวันละสองครั้งเพื่อความปลอดภัย

งอกไงแล้วมันงอกกว่านั้นอะไรครับพี่ต้น
ยาที่เธอกินมันทำให้เธอนอนไม่ได้เลย
คือยาฆ่าเชื้อบางคนเคยกินยาแก้อักเสบแล้ว

คลื่นไส้มาก อันนี้ยาต้านไวรัสเขาบอกว่าอาเจียนเกือบตลอดเวลา

ส่วนพยาบาลคนนั้นตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยยังไม่ติดต่อมาอธิบายเลยนะ
เธอบอกเธอเสียใจมากตอนนี้
อยากจะให้พยาบาลคนนั้นมาชี้แจงหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการฉีดวัคซีนสองเข็มให้เธอ
แล้วเข็มหนึ่งเป็นเข็มแรกเป็นเข็มเปล่า

ยังไงก็คือให้กำลังใจบุคลากรด่านหน้าแหละ

เพราะว่าเข็มแรกไม่มีของเหรอ โอ้น่าเห็นใจฮะ นั่นแหละครับ ค่ะ